ของการชี้แจงแซงคิวก็คือทหารเนี่ยอยู่ดีแกฉีดไฟเซอร์ก่อน
พอฉีดไฟเซอร์ก่อนเอ้าทหารเป็นบุคลากรด่านหน้าตรงไหน
มีคำชี้แจงออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ยืนยันอย่างนี้เมื่อวานนี้นำเสนอไปแล้ว
คุณพี่ท่านหนึ่งเป็นยศสิบเอกก็แล้วกัน
พี่คงรอน้องต่อไปไม่ไหว
วันนี้ขอนอกใจมาซบไฟเซอร์ก่อน
แล้วแกก็โชว์บัตรคิวฉีดจริงฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้โอ้โหทัวร์ลงเลยอะ

สุดท้ายแล้วมีคำชี้แจงมาจากนายแพทย์สาธารณสุขของจังหวัดเลยฮะ
คุณหมอปรีดาวรหารท่านบอกว่า
ทหารท่านนี้แกเป็นบุคลากรด่านหน้า
อีกทีดิเป็นบุคลากรด่านหน้าเพราะเป็นบุรุษพยาบาล
เหรอฮะ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายศรีสองลักษณ์
มทบยี่สิบแปดมณฑลทหารบกยี่สิบ
ดังนั้นต้องเรียกว่าบุคลากรด่านหน้าและฉีดไฟเซอร์มาเนี่ย

เช่นเดียวกันกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายศรีสองลักษณ์ครับ
พันโทคันชิตดำรงพิวัฒน์
ท่านบอกไอ้ทหารนายนี้เขาคงดีใจมากอะ

พอได้ฉีดวัคซีนก็เลยแหมมามีการโพสต์ไปไปมานะฮะ
เหมือนกับเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการ
การกระทำแบบนี้มันไม่ผิดหรอกแต่มันไม่เหมาะสมฮะ
มีการตักเตือนไปและทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายศรีสองลักษณ์เนี่ย
ท่านก็มีการขอโทษประชาชนอย่างเป็นทางการแล้ว
เพราะนี่คือการทำไปแบบรู้เท่าไม่ถึงการแต่ยืนยัน
เป็นบุคลากรด่านหน้าฮะ
ค่ายศรีสองรักเป็นโรงพยาบาลสนาม
ที่เพิ่งก่อตั้งเมื่อวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา

คือตามรายงานข่าวนี้ฉันไม่แน่ใจตัวเลขสักประมาณไม่เกินสิบคน
เพิ่งเกิดขึ้นเอง ไฟเซอร์ไปแล้วอะ อ่ามันเกิดเป็นดราม่าเดี๋ยวมันจะซ้อนดราม่าหรือเปล่า แต่ ค่ะ
แล้วก่อนฮะ เป็นทหารพวกทหารเสนารักษ์อะ
ทหารที่เป็นหมอทหารอะไรอย่างนี้
แบบนั้นยังไม่พอนอกจากสิบเอกลายนี้นะครับ
จันทบุรีก็มีการฉีดไฟเซอร์ทหารอีกเหมือนกัน
ฉีดและโพสต์ออนไลน์อย่างเป็นทางการด้วย
ไปไปมาที่จันทบุรีเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าอ๋อ

อ้าวแล้วโพสต์ไฟเซอร์ทำไมเหมือนคุยหยอกล้อกันกับเพื่อนในกลุ่ม

อันนี้คือเหตุการณ์ที่สร้างดราม่าให้เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของไฟเซอร์

ท่านยังไม่ได้รับไฟเซอร์เลยด้วยซ้ำ

ว่าตัวเองอยู่ในฐานะอะไรเป็นอะไร
แล้วก็คิดได้แล้วล่ะว่าไอ้ช่วงเวลาแบบนี้ต่อให้ได้ฉีดจริง มันควรจะโพสต์หรือเปล่า
อันนี้ผมหมายถึงอาชีพอื่นด้วยนะ ในหน้าที่อื่นด้วยนะครับ ครับ